ไปที่ระยองค่ะมีผู้ชายวัยรุ่นนะคะ
เขาก็นั่งดื่มเหล้ากันที่ขอบสะพาน

แล้วก็เดินอยู่บนขอบร่วงตกลงไป
จะบอกว่าโชคดีก็พูดได้โชคดีไม่เต็มปาก
คือน้ำลดน้ำมันไม่มีแต่เป็นโครนแบบนี้
แล้วโครนดูด ยิ่งขยับยิ่งดูดยิ่งขยับยิ่งดูด

คือถ้ายืนมันคงยืนไม่ไหวแล้วมันจะโดนดูดลงไปเรื่อยเนาะ
ถ้าเป็นช่วงน้ำทะเลขึ้นเนี่ยก็จะจมน้ำทะเล
ใช่ค่ะก็เลยบอกว่าเออโชคดีนะเป็นน้ำรถไม่จมทะเล

เพราะก็ไปเจอโคลนดูดซ้ำไปอะอย่างเงี้ย มันเป็นลักษณะกึ่งโคลนกึ่งทราย ก็จะ คล้ายๆกับป่าชายเลนอะท่านเดินกับโคลนป่าชายเลนเนี่ยมันมีแต่ดูดลงดูดลง ใช่ เนี่ย ค่ะเจ้าหน้าที่เขาก็ไป
แต่คนแถวนั้นเขาบอกว่าตรงนี้บ่อยนะจะมีคนตกลงไปตั้งใจกระโดดน้ำตายก็มี
ตกลงไปเจอโครนดูดก็มีเขาก็เลยมีอุปกรณ์พร้อมในการไปช่วยเหลือค่ะ
ได้รับแจ้งว่ามีคนตกลงไปในทะเล
แล้วก็น้ำทะเลไม่มีมีแต่โครนโครนก็ดูดร่างเอาไว้นะคะ
ขึ้นมาไม่ได้คือสะพานสูงขอบสะพานกับข้างล่างเนี่ยสี่ถึงห้าเมตรเลยนะคะ

ใช่ค่ะนี่คือสะพานเลียบชายทะเลตลาดท่าเรือพลีอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะคะ
ก็พอได้รับแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็นำกำลังพร้อมอุปกรณ์กู้ภัยเดินทางไปช่วยเหลือ
ผู้ชายคนนี้ที่ตกลงไปชื่อว่านายสงกาคำแสงอายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ
น้ำลดนะคะเหลือแต่โครนโครนเลนก็ดูดร่างขยับร่างไม่ได้แบบนี้ค่ะ
คือนายสงกาบอกว่าพยายามจะช่วยเหลือตัวเองจะแบบดึงตัวเองขึ้นมาจากโคลน
พยายามจะปีนขึ้นแต่ยิ่งขยับร่างยิ่งดิ้นโครนยิ่งดูดค่ะ
มันยิ่งแน่นมากกว่าเดิมก็เลยอยู่นิ่งดีกว่า
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ประสานติดต่อขอรถโฟล์คลิฟต์นะคะแล้วก็มีกระเช้าเนี่ยค่ะ
นำตัวนายสงกาขึ้นมาชั่วโมงกว่านะกว่าจะช่วยได้ไม่ได้ง่ายนะคะ
สภาพตัวก็เต็มไปด้วยโครนนะคะไม่มีแผลนะคะไม่มีบาดแผลบาดเจ็บอะไรรุนแรง
เดี๋ยวให้นายสงการเล่าให้ฟังหน่อยดีกว่าว่าทำไมอยู่ดีถึงตกลงไปแบบนั้นนะคะ
ตอนแรกก็วิ่งออกกำลังกายแล้วจะ
ไม่เจ็บอะไรนะ เจ็บไหมตอนเนี้ยเจ็บไหม

คือนักข่าวจะไม่ให้นายสงการเขาล้างหน้าล้างตาก่อนสัมภาษณ์ใช่ไหมคะ
หรือเมา ไอ้ที่เห็นนี่เหงื่อหรือสาเหล้าคุณ

คือเพื่อนของนายสงกาชื่อว่านายสมพงศ์สิงห์ศรีทา
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ ว่าช่วงกลางดึกเนี่ย ว่ายังไง
นายสงกากับเพื่อนแล้วก็กับตัวเขาเองเนี่ย
คนรวมแล้วสามคนนั่งกินเหล้ากันอยู่ค่ะ
ดื่มเหล้ากันอยู่ขอบสะพานเลียบชายทะเล

ชิลมากเป็นช่องสำหรับจอดรถ
ดื่มเหล้ากันขอบสะพานลมเย็นอะไรแบบนี้นะครับ
นายสงกาก็คงคึกหน่อยลุกขึ้นมาเดิน

ขอบสะพานแล้วก็พลาดตกพลวดลงไปค่ะ
อย่างที่บอกว่าน้ำทะเลลดก็เลยเหลือแต่โครน
แต่ก็ไม่ได้โชคดีซะทีเดียวเพราะโครนก็ดูด

กู้ภัยกับพลเมืองดีเขาก็มาช่วย
พลเมืองดีที่ชื่อว่านายปัญญาวงบุภา
เขาเป็นคนเอารถโฟล์กลิฟต์มาช่วยนะคะ
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าคนไปแจ้งว่าให้มาช่วยหน่อย
มีคนตกทะเลเขาก็เอารถโฟล์กลิฟต์มาเลยช่วยได้ทันที
ปัญญาพลเมืองดีคนนี้เขาบอกว่าโอ้ยบ่อยค่ะ
ถนนเลียบชายทะเลเนี่ยประจำมากระโดดน้ำตายก็มี
คนตกลงไปติดโครนแบบนี้ก็มีบ่อย
มีมาแล้วห้าหกครั้งเขาก็เลยเตรียมพร้อม
รถโฟล์คลิฟต์เนี่ยมีพร้อมเลยแจ้งปุ๊บมาปั๊บนี่ช่วยได้เลยทันที
รถโฟล์คลิฟต์เขาไว้ยกของนะฮะมันจะมีเหล็กแหลมอะอันนี้เขาก็เลยเอามายื่นไปแล้วก็
่อนกระเช้าแล้วก็ยกขึ้นมา
เป็นยังไงล่ะชิลไหมล่ะทีนี้
หายชิวเลยค่ะ ติดอยู่แบบนั้นนะ ครับ